คนไปท่องเที่ยวกันมาหรือแม้กระทั่งยังไม่ได้ไปก็อาจจะมีการวางแผนว่าจะไปท่องเที่ยวกัน
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานเอ่ยหรือว่าภาคเหนือนะคะใครอยากจะไปภาคเหนือดิฉันแนะนำที่จังหวัดนี้เลย
พยาวเพราะว่าขึ้นเหนือไปที่พยาวเนี่ยนะคุณได้ไปเที่ยว
คุณได้อุ่นแล้วคุณก็ได้อิ่มด้วยจ้า อุ่นอิ่มไหมล่ะ โอ้โหถูกใจเลย
หมูทะ หมูทะจะเยียวยาทุกอย่างนี่คือชุดหมูกระทะคลายหนาวนะคะ
ที่ทางอุทยานแห่งชาติแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาได้มีการจัดทำชุดหมูกระทะพอใจเอาไว้รอรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเสพความงดงามทางธรรมชาติ
ยามอาทิตย์อัสดงหรือยามค่ำคืนนั่นเองนะคะ
เพื่อเป็นการชมแสงสว่างของดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวสกาวบนฟ้า
อะไรบรรยากาศจะดีขนาดนี้ นี่นะคะแล้วตอนนี้เขาบอกว่าอากาศเนี่ยก็เริ่มจะหนาวเย็นแล้วด้วยใช่ไหมล่ะ ครับ
การได้ทานอะไรอุ่นแล้วก็นั่งคุยกันภาษาเพื่อนฝูงครอบครัว
หรือแม้แต่คนรักมันย่อมจะสร้างความประทับใจในการท่องเที่ยวซึ่งกันและกันนะคะ
และสำหรับหมูกระทะพอใจเนี่ยเขาจะมีสองขนาดก็คือชุดเล็กราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เหมาะสำหรับไปกัน สองสาม คน แล้วก็มีชุดใหญ่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ทานได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนั่นเองส่วนวัตถุดิบมาดูวัตถุดิบที่เขาใช้กัน
ยังไงเขาจะใช้วัตถุดิบในชุมชนนะคุณอย่างเช่นเนื้อหมูสด
ชิ้นโตกุ้งตัวใหญ่ผักต่างเก็บวันต่อวัน
ไม่มีการเตรียมวัตถุดิบทิ้งไว้นะคะถึงจำเป็นว่าคุณจะต้องสั่งล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย
นักท่องเที่ยวเองไม่ต้องนำอุปกรณ์ใดมาเลยคุณไม่ต้องหอบถ่านหอบตะเกียบอะไรมานะ

ไปแต่ตัวเพราะว่าทางอุทยานเขามีเอาไว้บริการทั้งหมด
เตาถ่านเอ่ยถ้วยชามช้อนตะเกียบน้ำจิ้มอะไรเนี่ยมาหมดเลย
เพียงแค่คุณสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นเอง

ถูกต้องแล้วก็มีตะเกียบเป็นคู่ด้วยนะจ๊ะ
ด้านนายวุฒิพงศ์ดงคำฟูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืมบอกว่า
ทางอุทยานนะคะพยายามจะปรับปรุงรูปแบบการบริการ
ให้นักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนหย่อนใจให้มากที่สุดเลย
มีทั้งการพายเรือแล้วก็การปั่นจักรยานรอบอุทยาน
มีกล้องดูนกสำหรับสายส่อง
ใครที่เป็นสายส่องนกก็มาดูได้

มีจุดชาร์จเครื่องมือสื่อสาร
คือมันอาจจะไม่มีไฟฟ้าตลอดเวลาขนาดนั้น
แต่เขามีจุดบริการนักท่องเที่ยวเอาไว้

อยากไปสัมผัสไอหนาวกลิ่นไอภูเขาแล้วก็ท้องน้ำแบบนี้นะคะ
แนะนำแล้วก็เชิญชวนนะไปกันได้ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมจังหวัดพยาว
สามารถจองบ้านพักเนาะบางคนบอกว่าไม่ถนัดนอนเต็นท์
มีบ้านพักเอาไว้ให้จองหรือคุณจะจองเต็นต์จะกางเต็นท์เอาเต็นท์มาเอง
อะไรอย่างนี้ติดต่อประสานงานไปได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์
ในเวลาราชการนะคุณผู้ชมหรือจะ inbox ไปที่ เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติแม่ปืม
ชั่วโมงเลยค่ะอินบ็อกซ์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย
ถือว่าเหมาะมากเลยสำหรับการไปท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวแบบนี้สำหรับที่จังหวัดพะเยานะคะ